มาดูเรื่องเงินในกระเป๋ากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
จากผลกระทบทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน
หลายท่านก็เผชิญกับวิกฤตทางการเงินนะคะ

ไทยรัฐออนไลน์สื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
ได้มีการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ล่าสุด
นั่นก็คือไทยรัฐมันนี่ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารทางการเงิน
ภายใต้คอนเซ็ปต์การเงินดีชีวิตดี
ติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ ไทยรัฐออนไลน์สื่อออนไลน์ในเครือไทยรัฐกรุ๊ปนำโดยคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์ไทยรัฐทีวีและคุณธนวลัยวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์
จัดงานเปิดตัวไทยรัฐมันนี่สื่อธุรกิจรุ่นใหม่ที่เน้นนำเสนอข่าวเศรษฐกิจ ธุรกิจการตลาด การเงิน การลงทุน สินทรัพย์ดิจิทัล นวัตกรรม และเทคโนโลยี
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นพื้นที่ในการสร้างชีวิตที่ดีให้กับคนไทย
ความเข้าใจและการรับรู้ทางการเงินในรูปแบบที่แตกต่าง
ภายใต้คอนเซ็ปต์การเงินดีชีวิตดี
การเสนอข่าวปัจจุบันนี้ไม่ได้ต้องยึด ติดกับรูปแบบเดิมๆอีกต่อไปนะครับ
ที่อธิบายเรื่องราวของการเงินการลงทุนต่างๆ
เราก็จึงเอาคอนเซ็ปต์ตรงนี้มาผสมผสานกับความที่เราเป็นแบรนด์ไทยรัฐ

บวกกับสไตล์การเล่าเรื่องใหม่
นำเสนอรูปแบบใหม่อาจจะทำให้เข้าใจง่ายมากขึ้น
รวมกันก็ออกมาเป็นไทยรัฐมันนี่ในวันนี้ครับ

คือการทำคอนเทนต์ใหม่ไม่จำกัดรูปแบบข่าวเดิมๆ
ด้วยการผสมผสานระหว่างความน่าเชื่อถือของไทยรัฐ

ทั้งนี้เพื่อทำให้คนเข้าถึงและเข้าใจได้แบบง่าย
และสามารถนำไปเป็นต้นทุนความรู้
วางแผนทางการเงินต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น

ได้เปิดเวทีเสวนาพิเศษไทยรัฐมันนี่ทอล์ค
โดยได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญในแวดวงธุรกิจนักลงทุนอิสระ
นักวางแผนทางการเงินและนักแสดงนักลงทุนคนรุ่นใหม่
มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ทางการเงินอีกด้วย
สามารถติดตามข่าวสารด้านธุรกิจของไทยรัฐมันนี่ได้แล้ววันนี้
ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งเว็บไซต์และสื่อทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ